คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่ตำรวจไปตามรวบตัวผู้ชายคนหนึ่ง
วัยสี่สิบเอ็ดปีนะครับคือเปิดร้านเกมแล้วก็ร้านรับซ่อมคอมพิวเตอร์
อันนี้เป็นอาชีพสุจริตแต่ว่าหลังร้านซ่อนเครื่องพิมพ์ธนบัตรปลอมไว้
แล้วเขาพิมพ์ธนบัตรปลอมออกไปใช้จ่ายจนใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
แล้วมีเงินมีทองถึงขั้นซื้อรถบิ๊กไบท์ขี่ได้นะ นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์สายมันคาภูมิกับการสพพบพระจังหวัดตาก

นำตัวนายธรรมนูลมีธรรมสวนะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับไปค้นบ้านที่หมู่เก้าตำบลคีรีราชอำเภอพบพระ
ซึ่งเป็นบ้านที่นายธรรมนูลเช่าเปิดเป็นร้านเกมแล้วก็ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ
จากสืบทราบว่านอกจากเปิดร้านเกมแล้ว
นายธรรมนูลยังลักลอบพิมพ์ธนบัตรปลอมออกใช้จ่ายในพื้นที่
โดยเฉพาะจะไปใช้ที่ตลาดนัดคลองถม
ก็ผู้ค้าที่นั่นก็ตกเป็นผู้เสียหายหลายรายรับแบงค์ปลอมกันมาหลายคนแล้วนะครับ
ส่วนนายธรรมนูลก็มีเงินใช้จ่ายฟุ่มเฟือยถึงขั้นซื้อรถบิ๊กไบท์ขี่
จากการตรวจค้นไปพบธนบัตรปลอมฉบับละ หนึ่งร้อย บาทจำนวน ยี่สิบเก้า ฉบับ
ฉบับละ หนึ่งพัน บาทอีก เจ็ด ฉบับ พร้อมโน้ตบุ๊กปรินเตอร์ที่นายธรรมนูญใช้เป็นเครื่องพิมพ์นะครับ
แล้วก็ถ่ายสำเนาธนบัตรปลอมซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนอนของเขา
ซึ่งหน้าห้องนอนคุณติดกล้องวงจรปิดไว้ถึงสามตัว
เพื่ออะไรก็ถามนายธรรมนูลติดไว้ทำไมเยอะแยะขนาดนี้
นายธรรมนูญบอกว่าเอาไว้สอดส่องคอยดูซิใครผ่านไปผ่านมาหน้าห้องบ้าง

อกจากนี้ตำรวจตรวจบริเวณรอบบ้านก็พบกองขี้เท่าหลายกองนะคุณ
นายธรรมนูลก็เปิดเผยบอกว่าเผาเศษกระดาษที่เหลือจากการถ่ายสำเนานะครับ
จากพวกธนบัตรปลอมที่พิมพ์ออกมาบางฉบับมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหม

เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวนายธรรมนูลดำเนินคดีข้อหาทำธนบัตรปลอม
มีโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปี
แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง สี่แสน บาท ถือว่าเป็นโทษหนักเลยนะครับ